คุณผู้ชมพาไปต่อที่จังหวัดราชบุรีครับ
เหตุการณ์เพื่อนบ้านสติหลุดนะฮะเอาปืนรัวไปยิงครอบครัวหนึ่งนะฮะ
เจ็ดนัดรวดอืมเสียชีวิตสองบาดเจ็บสอง
สาเหตุเขาบอกว่าเขาถูกครอบครัวนี้เหมือนจะไปท้าตีท้าต่อยชกต่อยเขาก่อน
ก็เลยเอาปืนยิงเข้าไปเลยแต่ว่าฝั่งที่โดนยิงเขาบอกว่าเขาไม่เคยไปท้าตีท้าต่อย
แต่คนนี้เอาปืนไปกราดยิงในบ้านเขาก่อนเลย
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ลูกชายเขาถ่ายเอาไว้ก่อนโดนยิงครับ พี่เผือก พี่เผือกผมรักพี่เผือกนะพี่เผือกทำผม นะ เอาลองดูไหม กูบอกกูไม่ทำใคร พอแล้วพี่เผือกพอแล้ว
และสุดท้ายคนที่ถ่ายคลิปที่พูดว่าพี่เผือกผมรักพี่นะพี่ทำผมเขาก็เสียชีวิต
บอกคุณผู้ชมก่อนตัวอักษรสีเหลือง
คือเสียงของคนยิงนะคะส่วนตัวอักษรสีขาวคือเสียงของคนที่ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิต
พี่เผือกเนี่ยคือนายพรโรธสรุปราชอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก่อเหตุไปยิงนายสาคริส ขออภัยนายชาคริสอายุสิบหกปี
ซึ่งมีคนถ่ายคลิปเป็นลูกเจ้าของบ้านล้มลงไป
หลังจากนั้นก็ไปยิงเจ้าของบ้านนายอนุชานะฮะ
แล้วก็ไปยิงแม่ของคนที่ถ่ายคลิปก็คือเมียของเจ้าของบ้านคือนางอำพร
แล้วก็ไปยิงเพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์อีกหนึ่งคนทั้งหมดรัวไปเจ็ดนัดด้วยกัน
ตอนที่ยิงเราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพทำภาพฟีไว้เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัวมาก
ก็ได้ยินเสียงขวดแก้วแตกกระจัดกระจายเสียงคนร้องตกใจร้องร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเพราะว่าก็โดนยิงเข้าไป
นายอนุชาที่ถูกยิงล้มลงไปนะฮะก็พูดว่าพี่เผือกผมรักพี่นะพอแล้วพี่ทำไมพี่ทำผมอะไรแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็เสียชีวิตครับ
หลังจากนั้นมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งถามว่าในเผือกยิงทำไมในเผือกก็ตอบกลับมาว่าเป็นเพราะว่าเมียของนายสมชายคนเดียวตอนแรกตั้งใจจะยิงคนละนัด
แต่ในเผือกก็ไม่ได้หนีนะฮะสุดท้ายก่อเหตุปุ๊บก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจในจุดเกิดเหตุ
แต่คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจกับพ่อหรือเปล่า
เรื่องของการเป็นในหน้าจำนำรถ
ส่วนที่ในเผือกเขาไปให้การกับตำรวจบอกว่าเขามาก่อเหตุ
เพราะเป็นการป้องกันตัวจากการเกิดบันดาลโทษะ
เพราะถูกครอบครัวผู้ตายเนี่ยท้าทายถูกต่อย
ลูกสาวคนโดนยิงยืนยันว่าถ้าพ่อไปท้าทายเขา
พ่อจะพูดดีกับเขาทั้งที่โดนยิงอยู่ทำไม
พยายามหนีกลับบ้านมาแล้วตอนแรกไปเจอกันที่ร้านอาหารก่อน
พยายามหนีกลับมาแล้วในเผือกตามมายิงถึงหน้าบ้าน
ยืนยันไม่มีการไปชกต่อยกันก่อนหน้านี้
ตามที่เขากล่าวอ้างอย่างแน่นอน
ตอนนี้เนี่ยนะอนุชาคือพ่อเขาโดนยิงเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ยังรู้สึกตัวแต่ยังให้การไม่ได้ต้องเขียนใส่กระดาษ
แล้วตัวเธอเองก็ยังไม่กล้าบอกว่าน้องชายกับแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับนะฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมแม่มาเข้าฝันนะฮะทางด้านของพ่อ
แล้วบอกว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็เหมือนไปร่ำราพ่อเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่พ่อยังไม่รู้เพราะว่าลูกยังไม่กล้าบอกความจริงว่าแม่กับน้องชายตายไปแล้วนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายพรโรธในเผือกโดนไปสามข้อหา
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
ของในเผือกพยายามเดินทางไปติดต่อขอประกันตัวครับ
แต่ว่าตำรวจไม่อนุญาตให้ประกันตัวในชั้นสอบสวน

แล้วก็สะเทือนขวัญพร้อมส่งสารฝากขังต่อไปครับ